อีกหนึ่งเรื่องคุณผู้ชมคำว่าหมอเทวดาเนี่ยมันมีอยู่เกลื่อนเมืองแหละ

แล้วคนก็แบบหลงเชื่อว่าไปแล้วจะหาย
มีผู้หญิงคนหนึ่งนะฮะเธอก็ขาพลิกเส้นพลิกเนอะ
จากการไปเหยียบกล่องอะไรสักอย่างหนึ่งแล้วก็ไปหาหมอเทวดาคนนี้
หมอเทวดาคนนี้ก็รักษาด้วยการเหยียบเขา
เหยียบจนกระดูกขาเขาหักและกลายเป็นคนที่เดินไม่ปกติ
ตกงานสามีก็ทิ้ง
ตัวเองก็เกือบจะเป็นคนพิการ
นะฮะเป็นหนี้เป็นสินก็เลยแบบออกมาร้องขอความเป็นธรรม

ดึงอย่างนี้กระดูกจะหลุดไหมเนี่ย

เทวดาคนนี้อยู่ที่อำเภอบ้านค่ายจังหวัดมรยองครับ
เธอเนี่ยก่อนไปมีอาการเส้นพลิกจากการเหยียบกล่องพลาสติกพลาดก็เลยเส้นพลิก
แต่พอไปหาหมอปรากฏว่าคุณหมอเนี่ยทั้งดึงทั้งเหยียบแล้วเหยียบจนกระดูกขาเธอหัก
ส่งผลให้จากนั้นมาเธอเดินไม่สะดวกเลยครับ
ต้องใช้ไม้ค้ำยันตอนแรกนึกว่าจะหายกลายเป็นเหมือนคนพิการไปเลยครับค่ะ
แล้วก็ไม่สามารถจะไปทำมาหากินได้ตามปกติเนี่ยแล้วตัวคนเหยียบดูสิ
ใช่กำลังจะบอกว่าแล้วดูคนเหยียบเป็นผู้ชายแล้วก็ร่างใหญ่แล้วดูจังหวะนี้นะฮะ
คุณผู้ชมไอ้จังหวะดึงแบบนี้เนี่ย โอ้โหแล้วได้ยินเสียงไหม
ข้อหรือกระดูกสะโพกมันหลุดได้เลยนะคะเออ ถูกต้องนะฮะ
ไปฟังเสียงหน่อยนะครับ ก็ไม่คิดว่าเขาจะเหยียบอย่างนี้ไง
ว่าเขาจะจับแบบเหมือนหมอทั่วไปอะไรอย่างเงี้ยก็ตอนพอนั่นก็บอกเขาพอพอจับมือเขาออก
แต่เขาก็ไม่หยุด ใช่ค่ะในคลิปก็มีที่แบบปัดออกเลยคือแบบ เวลานั้นคือเราพยายามบอกเขาแล้ว
แบบคือไม่ไหวแล้วนะก็วันปึ๊กเลยอะนี่เขาบอกนอนเฉยนอนเฉยเหมือนในคลิปที่มีอะ
เขาก็จับหงายมา เขาจับมานอนหงายอีกแล้วเขาก็เหยียบอีกนะแล้วเขาก็
คือหน้ามืดเลยอะพอหมดหมดถึงขนาดเคยคิดแบบไม่อยากอยู่อะ
คุณประนอมนะอย่าคิดสั้นนะชีวิตยังต้องสู้ต่อไป
ถึงแม้จะเดินไม่สะดวกแต่ว่าก็ยังเดินได้
ยังมีร่างกายที่ครบสมบูรณ์พร้อมยังมีลูกยังมีลมหายใจอยู่อยากให้คุณประนอมสู้ต่อไปนะฮะ
คุณประนอมเขาบอกว่าหลังเกิดเรื่องนี้พยายามโทรกลับไปหาหมอนวดเทวดาคนนั้นนะ
แต่ไม่ยอมรับสายเลยเธอเองเดือดร้อนมากสามีก็ทิ้ง
ต้องขายรถจักรยานยนต์เอาเงินมารักษาอาการเจ็บป่วยของตัวเองและต้องเลี้ยงดูลูก
ตอนนี้เป็นหนี้อยู่สี่หมื่นกว่าบาทต้องอาศัยห้องเช่าอยู่ที่ชนบุรี
แล้วพอไปปรึกษาคุณหมอถึงแนวทางการรักษาคุณหมอบอกว่า มันรักษาได้ต้องผ่าตัด
แต่ต้องใช้เงินแสนสองถึงแสนห้าเธอก็ไม่มีไง

ไปหาจากไหนล่ะลูกก็เรียนอยู่ปห้าซึ่งเธอเองก็ไม่มีปัญญาจะหาเงินเป็นแสนมารักษาตัวเองอะครับ
ก็เลยวอนเลยหมอนวดเทวดาคนนั้นดูอยู่หรือเปล่าออกมาแสดงความรับผิดชอบกับสิ่งที่เกิดขึ้นหน่อยเถอะ
ไม่ใช่หมอนวดเทวดาแล้วล่ะค่ะแบบนี้
มันจะเป็นการทำร้ายคนไปแล้ว
เรื่องนี้เรื่องนี้เจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องหรือว่าจริงมีคลิปอะไรออกมาแบบนี้จริงก็อยากจะให้เจ้าหน้าที่เข้ามาช่วยเหลือเหมือนกันนะ

ตามใช่ไปตามตัวไปตามจับหมอคนนี้มาเพราะว่าอย่างที่เขาบอกว่าในคลิปก็มีบอกแล้วเขาบอกว่าให้พอให้หยุดแต่ผู้ชายคนนี้ไม่ยอมหยุดแบบนี้มันเริ่มเข้าข่ายทำร้ายร่างกายแล้วนะเพราะว่าเขาไม่ได้ยินยอม
เพราะฉะนั้นก็จริงถ้าเป็นไปได้ใครที่ที่สามารถเข้าไปช่วยเหลือได้ในเรื่องคดีเรื่องอะไรต่างนานาหรือใครมีเบาะแส
หมอคนนี้เนี่ยเพื่อไม่ให้ไปทำแบบนี้กับคนอื่นอีก
ดูทรงแล้วไม่น่ามีอย่าดึงคนขนาดนั้น
ตัวก็ไม่ใช่แล้วอะ คุณผู้ชมอะ